ปัญญาที่จะซื้อยาสีฟันยังไม่มีเลย
แล้วยาสระผม ครีมนวดจะมีปัญญาเหรอคะ
ที่บ้านเนี่ยสิ่งที่สำคัญต้องมาก่อน
มันใช้ล้างจานได้ซักเสื้อผ้าได้ อืม
อาบน้ำเป็นสบู่ยาสระผมได้ทุกอย่าง

นี่ อ้าวนี่นี่บอก

เออเพื่อนแม่ ก็แบบวันนั้นไปเลี้ยงควายกัน

พี่เนี่ยจะได้รับมรดกตกทอดจากพี่สาว

ไวเลยนะ

จะได้รับเสื้อเก่าๆจากพี่สาวพี่ชายอะไรอย่างเงี้ย

ก็จะใช้ของเก่าซึ่งบางทีแบบมันก็ บางๆจนแบบไม่รู้จะยังไงอะ
วันนั้นก็ไปเลี้ยงควายเพื่อนนี่ก็คือ
เขาก็เคยเข้ามาอยู่กรุงเทพมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นสาวกว่าเราแล้ว
เขาก็เห็นแบบเห็นว่าเรามันมันตั้งตั้งขึ้นมาแล้วบอก
เฮ้ยแหลมเองต้องหาเสื้อชั้นในใส่แล้วนะ

เพื่อนชื่อ แต่ละคน มีทั้งแหลมมีทั้งบูด
บอกเฮ้ยไม่มีปัญญาหรอกว่ะ

เดี๋ยวให้พรุ่งนี้เอามาให้
นัดกันแบบตื่นเต้นมากนอนไม่หลับเลยนะคืนนั้นนะ
เรา ก็อยากจะมี ใส่อะ เออ อยากใส่อยาก ใส่ ใช่อยากมีใส่ ปรากฏว่าพอ มาเปลี่ยนกันที่ป่าเลี้ยงควายนั่นแหละ พอ เออ
ตะขอมันไม่มีมันข้างหลังมันขาดอะ

ใช่จนย้วยจนแบบสายนี่ดำปี้หมดเลย
สายแบบเป็นคราบดำแบบ แบบย้วยหมดเลย
แล้วข้างหลังนี่ก็คือรอยรอยเกาะตะขอจนพรุนหมดแล้วก็ขาดอะ
สรุปแล้วแต่มันยังใช้งานได้ข้างหน้ามันยังใช้ได้

มัดข้างหลังอะนะ
มัดข้างหลังเป็นปมอย่างเงี้ย เออ

พอกลับบ้านวันนั้นก็ใช้ผ้าขม้า
คุมหลังตัวเองขึ้นกระไดอ่า

อีนางมึงเป็นไรลูกโดไปตกต้นไม้มานี่หลังกุง

เพราะเคยละแขนคอกมาทีนึงแล้วไงแบบ

เขานึกว่าเราไปตกต้นไม้แล้วหลังงอมาหลังหลังโก่งมาอย่างเงี้ย

ไหนแม่ดูเป็นไรไม่เป็นไรแม่ไม่ว่า
แม่ก็มากระชากผ้าขาวม้าออกเลยด้วยความที่ห่วงลูก อ่า
เท่านั้นแหละโอ้โหความแตกแม่หู

อ้าวมันอะไร จับหันหน้ามา

เท่านั้นแหละอายม้วนเลยอายมาก
เราก็เลยถกเสื้อมาบังหน้าไว้

ยกทรงที่ดีเนี่ยนะมันต้องให้ความสำคัญนะคะ
ไม่รู้สคริปต์เนี้ยไปเอื้อให้เขาโปรโมทของเขาทำไมกันไม่รู้ นะคะนี่
นี่นี่ทำเองคิดเองค่ะ เค บายานีค่ะ อ๋อเหรอ ของ
นี่นางแบบข้างหน้ายังสวย เท่าคนข้างหลังไม่ได้
แต่เนี่ยผมยืนยันแทนพี่สาวผมเลย

ใส่แล้วเนี่ยนะครับมันจะแบบมันกระชับมาก
ก็ดูแลเรื่องการกินการอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อนมายืนยันด้วย
เขาพอมีอยู่เขาพอมีอยู่ อ้าวขอขอขอเลยฮะ นี่เพื่อนพิสุครับมาแล้ว เออใครเอ่ย คือเห็นเขาครั้งแรก
แล้วก็ชอบในในหุ่นเขาอะไรเงี้ยอกเป็นอกเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพกเป็นนางพญาเขาเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงที่เสียงไม่เหมือนใครเสียงโดดมาคนเดียวเลยอะ

แบบเนี้ยไม่เคยมีใครแบบเสียงแบบนี้มาก่อนเลยอะไรเงี้ยแน่จริงเอาภาพประกวดร้องเพลงมาเลยสิเออนะทิ้งมาไปหามานะตั้งแต่ชุม
ทางเสียงทองอะตอนนั้นนะ โหยหน้าไอ้หูอย่างกับจานดาวเทียมนะ เอาไปไปเลื่อยเอาโหนกออกอะไรเงี้ยพี่บอกอย่าเอาเลยเอาออกไว้งั้นดีแล้ว

โคกสูงเนินอะไรเงี้ยเอาไว้ตรงนี้เอาไว้
ตอนนี้ก็ดีใจกับพี่สาวด้วยนะคะ
ที่เอ่อสมหวังในเรื่องเรื่องของความรักอะนะคะ
วอลเตอร์เอ่อพี่ตั๊กฝากด้วยนะ
You ต้องดูแลพี่สาวของ I คนนี้ดีๆนะ
เพราะว่าไอรักมากเลยนะจะบอกให้
อะ เขาท้าทายเลยนะเขาบอกเอาภาพตอนประกวดมาสิทำไม โอ้โห

คุณตั๊กต้องขอมาจับตรงจับจับเอวพี่สุเหรอ ใช่ก็ชอบก็ชอบแบบว่าเขาบอกว่าพี่สุเป็นคน ไอเราน่ะกลับชอบหุ่นเขาแต่เขากลับมาชอบหุ่นเราอะไรเงี้ย แบบ เออ เอามีคนหนึ่งใช่ไหม เอามีคน หนึ่งอะเชิญครับ ใคร ใครใครวะ สวัสดีจ้าเจโหนกธรรมชาติแล้วนางไม่เคยคิดจะทำ

ไม่ดูแลตัวเองเลยเป็นอะไรวะเจ๊ต้องดูบ้างนะเว้ยครีมก็ไม่ทาบ้าเปล่าหนัง
หยาบมากเลยฝรั่งชอบงั้นเหรอถามจริงไปไหนก็หน้าสดหน้าสวยมั้งนาง
ไม่แคร์นางคิดว่าฝรั่งมากทำตัวเป็นฝรั่งมากสุดยอดกับความที่มั่นใจในหนังหน้าสวยหรือ
อยากได้มั่งอะเด็กๆใหญ่ๆ
คะเป๊ะค่ะ

มีแต่จะมาแย่งเพื่อนของคุณผู้ชายฉันจองไปแล้วนะ

สงกรานต์ มา เพื่อนแฟน มา เหรอใครมา ใครมา ใครมาใครมา อ๋อเห รอมากี่คนมากี่คน

คุณ อภพรหนึ่ง โดยมากโดยมากเพื่อนๆจะอิจฉา

เขาก็แอบแซวแอบอะไรอะไรอย่างนี้
ก็ดีค่ะอย่างตั๊กเองเขาก็มีความจริงใจกับพี่มากครับ
เยอะไหมทำให้เราดูแลตัวเองเยอะขึ้นหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะพี่ดำเนินชีวิตปกติเลยพูดจริงๆนะ
ปลาร้ากินกันไหมสองคน กินปกติ
เขากินปลาร้าเหรอ เขาชิมเขากินได้
แล้วเขา ชอบไหม ทุกอย่างหลังจากนั้นก็คือเขาไม่ชอบ

เขาลองทุกอย่างเลยค่ะปลาร้าปลาทูกระปงกะปิทุกอย่าง
ค่ะชิมหมดเลย แล้วเขาเขาเข้าใจภาษาไทยหมดไหมพี่
เวลาเวลาพี่สุด่าหรือว่าเขา อะเออ พูดได้ไหม เออ
จริงๆพี่ไม่เคยด่าอยู่กันมาสองปียังไม่เคยทะเลาะกันเลย
ครับ ก็เลยไม่ได้ด่าอะไรแต่ว่าก็มีเขาเป็นคนที่แบบว่าจำอะ
ซึมซับอะไรเร็วอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นขับรถไปแล้วมีรถปาดหน้าแซงปื๊ด

เราก็ตกใจ จะจะพูดอะไร
อะ บอกอ้าว ก็เวลาเธอขับคนปาดหน้าเธออะไรเธอ

เอาเก่ง นี่ถ้าอีกหน่อยนะอีกหน่อยนะเขาอยู่เมืองไทยนานอีกนิด เออ

ตอนนี้เรียนภาษาไทยหัดเขียนกอไก่ขอไข่
แล้วก็รู้เยอะ รู้เยอะ แล้วค่ะ พูดล่ะ พูดอืม

อืมธรรมดา
บอกโอ้ยเธอไปเอามาจากไหน
อ้าวก็ฉันไปโรงเรียนทุกวันน่ะ
เขารู้แล้ว เขาใช้คำแบบภาษา ใช้คำนี้ด้วย

มีมีทำอะไรแบบว่าเซอร์ไพรส์ให้กันและกันไหมฮะ

จริงแล้วพี่ไม่ค่อยมีคือหวานทุกวันอยู่แล้ว
โอ้ ย

เดี๋ยวดิฟังหนูพูดให้จบดิ

กอดกันแสดงความรักเออ อ่าเข้ามาคิสอะไรอย่างเงี้ยว่าเออฉันไป โรงเรียนนะอะไร

เขาเอามาคิสพี่สุแล้วพี่สุทำอะไรเขา
พี่มีความสุขค่ะพี่มีความสุขก็ รู้อย่างนี้มาเดินสุขุมวิทนาน

มีผลงานเพลงมาฝาก ด้วย ไหน

ซิงเกิลใหม่ล่าสุดในรอบ สิบห้า ปีค่ะ

แต่ว่าเพลงใหม่ไม่มีเลยนี่นี่เพิ่งจะมี

เราจะปิดท้ายช่วงนี้ด้วยเพลงจากพี่สุนี่แหละ

คนสวยสักครั้งเก็บน้
แก้มสาวหน้าให้เรียวตามฝัน
ก็ดึงจนโด่งเด้งขึ้นมา
ฉีดโบท็อกซ์รอบรอยใต้ตา
ดกลูต้ามาให้ผิวพรรณขาวเนียน
For you นะจ๊ะ อะ darling darling
ทำบุญในชาติหน้าแต่ทำหน้าได้ชาตินี้
สักทีโกอินเตอร์แบบกิ๊บเก๋
แค่นี้ก็เท beautiful ละหวานใจ
เพลงเกาหลีเขาว่าดูน่ารัก
ที่ไอรักก็เพราะ you คือกระชาย
ชาย ผิวสีน้ำผึ้งอยู่ก็รักไอใช่ไหม
ถ้าอีกสิบปีฉันเดินหย่อนยานอย่างนั้น
ขอฟินสักวันให้ดูแต่งตึงเป็นไง
อุดฟิลเลอร์ร่องแก้มทั้งขวาและซ้าย
จะคิสให้ตายด้วยปากกระจับที่ทำมา
ก็พออยู่นะจ๊ะ

ทำบุญในชาติหน้าแต่ทำหน้าได้ชาตินี้
ขอสักทีโกอินเตอร์แบบกิ๊บเก๋
แค่นี้ก็ take beautiful และหวานใจ
เพลงเกาหลีเขาว่าดูน่า
ชื่อไอรักก็เขาหยิบชื่อเป็ดใช้
ผมสีน้ำผึ้งอยู่ก็รักไอใช่ไหม
ดิฉันเป็นพยาบาลโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง
ทุกครั้งที่มีคนมาจีบ จะคบกันก็มีปัญหาทุกครั้ง
เกี่ยวกับเรื่องเวลาการเข้าทำงาน
คุณพยาบาลเนี่ยจะมีเป็นคนที่รักความสะอาดมาก อืม

เอาคุณคุณเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนอย่าเพิ่ง